จริงแล้วคุณผู้ชมค่ะดาราเนี่ยเขาเป็นมากกว่าดารากันมาตั้งนานแล้ว
เขาเป็นนักธุรกิจท่านหนึ่ง
มีดาราสาวหลายคนนะคะที่ผ่านตัวเองมาเป็นแม่ค้า
เปิดร้านคาเฟ่ร้านขนมเป็นแบบสิ่งที่เขาชอบ

วันนี้เรารวบตึงมาฝากคุณผู้ชมมีใครบ้างมาเริ่มดูกันที่คนแรกเลยค่ะ
สาวสวยลูกรักของบันเทิงไทยรัฐเรา
เบลล่ารานีนี่ค่ะ
ประเดิมความหวานสดร้อนกับร้านโจบานอฟฟี่นี่
จริงเขาเป็นร้านดังจากเจียงใหม่เจ้าเด้อ
เจ้าแต่ว่าเปิ้ลขยายสาขามาถึงกรุงเทพมหานคร
วันนี้เราขอเช็คอินที่สาขาวงเวียนใหญ่เป็นร้านของนางเอกสาวหน้าหวานเบลล่ารานี
ที่เพิ่งจะ grand opening ไปแบบหมาดเพื่อนดารารวมไปถึงเหล่า เอฟ ซี เนี่ยโอ้โห
แห่ไปอุดหนุนพร้อมกับอวยพรกันจนแน่นร้าน
บรรยากาศคุณผู้ชมดูเอาอบอุ่นมากนะ
กลิ่นหอมจากบานอฟฟี่ร้อนที่มาเสิร์ฟพร้อมกับรอยยิ้มหวานของเจ้าของร้านคนสวยเป็นยังไง

Work นะ นี่จริงๆทีมงานเรานัดเบลล่าไว้แล้วนะ

เอามาฝากด้วยนะน้องอยากลองชิม

ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่ร้านนะจ๊ะเบลล่าจ๋า
ต้องชิมว่าบานอฟฟี่กับเบลล่าอะไรจะหวานกว่ากัน

ที่นี่ก็พร้อมเป็นฮอรองรับการจัดงานแต่งงานด้วย

เบอร์เกอรี่ที่นี่ก็อร่อยมากเลย

ไม่ใช่หวานติดคอก็เลย หวานติดใจขออภัย หวานติดใจ

คือถ้าน้องใหม่มีข่าวดีกับพี่เต๋อเมื่อไหร่นะคะ
เพลงนี้ก็อาจจะเป็นที่จัดงานแต่งของทุกก็ได้ค่ะ
อีกหนึ่งความชอบของเธอก็คือการทำเบเกอรี่
อบคุกกี้บราวนี่หรือจะเป็นเค้กเอาไปแจกเพื่อนๆดาราในกองถ่าย

ไปไปมามาอุ้ยมีเสียงเรียกร้อง
เธอถ้าจะทำอร่อยขนาดนี้คงรวยน่าดูนั่นแหละ
แต่ตอนนี้ค่ะยังไม่มีหน้าร้านนะจ๊ะ
เปิดขายแค่ออนไลน์ออเดอร์ก็ถล่มทลายไม่ไหวแล้ว

สวยด้วยสวยหวานทำขนมหวานละมุนกันไปหมด
แต่ละคนหน้าเขาสวยหวานแล้วแบบ
มันเหมาะกับของหวานร้านหวานน่ารักแบบนี้เนาะ
นี่ค่ะมีคุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับน้องเบลล่านะ
เบลล่าเบลล่ารานี
คือเห็นหน้าเบลล่าไม่ได้เลยนะเอฟซีต้องเรียกร้อง